แนะนำให้ไปเคาะกระปุกออกดูนะคะ
เพราะว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตอนนี้
มีคนรับซื้อสูงถึง สามหมื่น บาทเลยล่ะค่ะ
ในกระเป๋าตังค์มีเดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บนึง

แต่ต้องมีลักษณะพิเศษเฉพาะใช่ไหมคุณ

ถ้าสวยระดับนี้ผมรออยู่ที่ สาม หมื่น บาทไหนไหนไหน
ศึกษาให้ดีจำง่ายๆ ยี่สิบห้า สตางค์ สองพันห้า
ขีดตรงกลาง อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่าใครมีติดต่อเรา

แฟนเพจร้านนี้เนี่ยเขาก็ได้ลงประกาศ
รับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รุ่นปี สองพันห้าร้อย ตามภาพ
สูงถึงเหรียญละ สามหมื่น บาท

จะไม่มีเหมือนในปัจจุบันนะคะ

ไม่ได้ลงท้ายที่หางตัวอักษรค่ะ

พากันหยิบเหรียญที่ตัวเองมีอยู่ในมือเนี่ย
ถ่ายรูปส่งไปยังร้านปานันเป็นจำนวนมาก
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบผู้ครอบครองเหรียญ
ตามที่เจ้าของร้านปานันต้องการแต่อย่างใดนะคะ
มีบางรายเขาก็เนียน
นำเหรียญห้าสิบสตางค์มาแอบอ้างค่ะ

ไม่รับเรารับเพียงแค่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นนะคะ

โอ้ยคนบอกว่ามีเหรียญให้ดูสามเหรียญค่ะ

ได้ไหมคะหลายคนก็ส่งมาให้ดูกันเต็มเลย
ใช่นะคะ ก็แน่นอนแหละเป็นที่พูดถึง
โอ้โหจาก ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ดีจะได้ สามหมื่น บาท

มีสลึงพึงบรรจบให้ครบสามหมื่นนะจ๊
ใช่ ซึ่งนอกจากเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ที่กำลังถูกพูดถึง

ชนิดนะคะที่เจ้าของร้านต้องการรับซื้อโดยให้ราคาสูง

ให้ราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเหรียญ เดี๋ยวนะ
เพิ่มขึ้นไปโอ้โหกี่เท่าเนี่ย
เยอะนะคะ สามร้อย เกิน
ใช่ สามร้อย เท่ากำลังคำนวณเลขอยู่

แล้วก็เหรียญห้าบาท ห้าบาท

อันนี้ก็ยังใหม่ขึ้นมาหน่อย
ราคาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะคะ

อันนี้รับซื้อในราคาสูงถึง สี่พันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว

ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย
หนักเลยคือสาเหตุที่รับซื้อในราคาสูงเขาบอกว่า
เหรียญสิบบาทที่ผลิตในปี สามสาม เนี่ยมีเพียงร้อยเหรียญเท่านั้น
ตอนนั้นเขาบอกว่ามีเหรียญนี้
แล้วก็รับซื้อในราคาสูงถึงหนึ่งแสนบาทเลย
เหรียญสิบบาทปีสามสามนะ

ใช่ค่ะก็เป็นกระแสโด่งดังไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อนายปุณพัฒน์สิริเรืองวานิชค่ะ

ซึ่งช่วงนั้นตอนที่ สิบ บาท พุ่งสูงไปถึงแสนบาทเนี่ย
มีชาวเน็ตบางรายหวังจะตบตาด้วยการนำเหรียญปี สาม

เจ็ด ออก เจ้าของร้านก็ออกมาเตือนว่าระวังติดคุกนะจ๊ะ

เลขสามไทยกับเลขเจ็ดไทยจะคล้ายกัน
ถ้าตัดหางของเลขเจ็ดออกหน่อยหนึ่งก็จะกลายเป็นเลขสามแล้ว
ตอนนั้นมีคนคงมีคนไปตัดหางนี้ออกแล้วก็หลอกร้านเขาเยอะเหมือนกันนะ

นี่หยิบกระเป๋าตังค์มาเปิดเหรียญจริงคุณผู้ชม
เราอ่านข่าวต่อไปค่ะเพื่อที่จะได้มูลค่า เหรียญ
ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยค่ะ ใช่ เออนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีแก้ปัญหาเหมือนกัน
หลังจากที่มีเกรียนคีย์บอร์ดมาเอ่อทำการตบตาหลอกต่างๆนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจโพสต์ประชดเลยบอกว่ารับซื้อเหรียญสิบบาทเพื่อในมูลค่าแปดบาท
เออเก๋อะ รับซื้อไปขาดทุน เออนะครับนี่แหละฮะเห็นไหม
พี่บุ๊คยืมเป๋าตังค์หน่อยดิ ผมเมื่อกี้ก็หาเหรียญอยู่เอาจริง
เวลาน้องเฟื่องเล่าผมก็หาเหรียญไม่มีเหรียญเลย
มีเหรียญป่ะ โอ้โหนี่ถึงขนาดเรียกทีมงาน
ใช้คำว่าเรียรัย ใจเย็นๆนะคะคุณรัช

ใจเย็นๆนะคะทำต่อไป ไม่มีค่ะ ไม่มีให้ตอนนี้นะคะ แล้วหน้ากระเป๋าอยู่ไหน
ร้านนี้เขาคงสะสมเหรียญแปลกแล้วก็เหรียญหายากนะ
แต่ว่าก็ดีนะให้คนอื่นที่มีเหรียญนี้อยู่กับตัวหรืออาจจะไม่มีเนี่ย
รู้คุณค่าของเงินด้วยคือเหรียญเล็กอย่างเหรียญราคา ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ย
มันทำมูลค่าได้มากถึงสามหมื่นเลย